คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งสะเทือนใจไม่น้อยเลยสำหรับคนที่รักสุนัขเพราะว่ามันมีคลิปเผยแพร่ออกมา
เป็นแผลที่สุนัขเนี่ยโดนฟันทั่วตัวเลยนะคุณผู้ชม ยี่สิบ กว่าจุด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเนี่ยดูสิคะ
ล่าสุดเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วแต่ดูแล้วก็น่าสงสารนะคะ
คือมันเป็นบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลยโดนคนไม่หวังดีเนี่ยฟันแบบไม่ยั้ง
คลิปนี้เป็นหนึ่งในทีมช่วยเหลือสัตว์มีนบุรี

บอกว่าคนฟันหมายเอาชีวิตฟันยับ
ท่านใดมีเบาะแสที่สามารถเอาเรื่องคนผิดหรือว่าหลักฐาน
หรือเคยพบเห็นหมาตัวนี้รบกวนติดต่อเราทีนะ
พิกัดสุนัขที่ช่วยเหลือมาก็คือสุนัขหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
ร้านต้มยำหัวปลาแห่งหนึ่งบนถนนตัดใหม่วัชรพลกรุงเทพ
ขอขอบพระคุณพี่ทั้งสี่ท่าน
ที่ร่วมช่วยเหลือผ่าตัดรักษาให้กับสุนัขตัวนี้

นี่แหละคุณผู้ชมสภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
คือคนก็โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงเที่ยง

โดยเขาก็ระบุเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าเนี่ยเหรอฝีมือมนุษย์
ทั้งหมด ยี่สิบ แผลทั้งตัว
คนที่สามารถจะเอามีดฟันหมาแล้วก็ทำให้เกิดแผล

ทั้งปากทั้งลิ้นทั้งหัวไปจนถึงเท้าเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะขนาดนี้แปลว่าหมาตัวนี้มันต้องจนมุม

แล้วคนที่ใจโหดเยี่ยมอมหิตเนี่ยคงฟันแบบไม่ยั้งกะเอาตายอะ
ซึ่งคุณหมอบอกนะคะบอกว่าต้องวางยาสลบ
แผลทั้ง ยี่สิบ จุดเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าก็โชคดีของมันที่มันฟื้นแล้วมันรู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็การตอบสนองหลังจากผ่าตัดเนี่ยถือว่าโอเคนะคะกินอาหารได้
ชาวเน็ตคนรักสุนัขก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
ว่าทำไมใจคอโหดเยี่ยมแบบนี้
แล้วก็อยากให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
ใครที่พบเห็นข้อมูลอยากให้ บอกเบาะแสมา
จะได้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับคนที่ทำแบบนี้
แล้วก็ขอให้น้องหมาตัวนี้อาการแข็งแรงขึ้นโดยเร็ว
อาการบาดเจ็บดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ